แป๊บนี่ครึ่งปีหลังแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอเลยครับ
ผ่านสวนหย่อมมีคนเรียกเตี๋ยว

มีลูกค้ามาหันไปไม่เจอใครมีคนเรียกอีกแล้ว
คราวนี้ก็เลยพูดลอยเรียกแล้วทำไมไม่ออกมาวะ
มีกลุ่มวัยรุ่นออกมาครับแล้วก็บอกว่าไปเอาปืนมาซิ
ทำให้พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่เลยเดินไปหยิบมีดฮะ
คุณขวัญคุณผู้ชมนี่คือภาพวงจรปิดนาทีเกิดเหตุ
ไม่ใช่ว่าเขาจะเอาไปฟันหรือไปทำร้ายใครนะครับ
เขาบอกว่าต้องการเอาไปป้องกันตัวเพราะฝั่งคนก่อเหตุ
เดินมาแล้วมาแล้วหนึ่งหลังจากนั้นมากันอีกหลายคนครับ โอ้โห
แล้วปรากฏว่าพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่โดนล็อกคอรุมทำร้าย
ด้วยวัยรุ่นสี่คนนี่ฮะ โอ้ยนี่ไงจังหวะนี้
พยายามสะบัดพยายามหนีแล้วมีการยื้อแย่งอาวุธกันด้วย
ก้มหยิบเมื่อกี้นี้ครับกลุ่มวัยรุ่นเองก็ไม่หยุดก็ไม่ถอยฮะ
วงจรปิดเหตุการณ์ที่พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่ครับคุณขวัญคุณผู้ชม
ไปหยิบมีดมาอยากจะป้องกันตัวไงเพราะอีกฝั่งหนึ่งมากันหลายคน
และยังดูเป็นวัยรุ่นวัยโจอารมณ์ร้อนมาด้วย
บ่ายสองโมงกว่าๆเกือบบ่ายสาม ยี่สิบแปด มิถุนายน
ตามวันเวลาในวงจรปิดครับนาทีชุลมุนเกิดขึ้นอย่างที่เห็นนี้นะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นพยายามจะไปล็อกตัวล็อกคอพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่
จังหวะนั้นเมื่อกี้ก็ยื้อแย่งมีดกันไปนี่ภาพอีกมุมหนึ่งฮะลองดูครับ
นี่คนก่อเหตุเหมือนเดินกระเพกกระเพกมาแล้วนะ
น่าจะเป็นจังหวะที่ อะ เองไปใส่บ้างข้าขอถอยมาพักหน่อย
สลับกันใส่หรือเปล่าจากนั้นครับมีบางคนไปหยิบอิฐตัวหนอน
อิดที่วางบริเวณริมถนน ไป หยิบอิฐตัวหนอน ค่ะ นึกออกเออ
ก่อนจะอาศัยจังหวะเผลอครับดูฮะ อาศัยจังหวะเผลอคือปาอิฐตัวหนอนใส่พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
นี่นี่หยิบแล้ว สองมือเลยฮะ ปาใส่เข้าไปแต่โชคดีไม่โดนครับ นี่นี่นี่นี่เอ้าโอ้
แล้วมีคนตะโกนมาเสียงลอยตามลมมาบอกเฮ้ยตำรวจมาแล้ว
วัยรุ่นหนีเลยครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พิกัดในซอยประชาอุทิศ สามสิบสาม แยก เจ็ด กรุงเทพมหานคร
วงจรปิดอาจจะไม่มีเสียงแต่มีคลิปจากชาวบ้านที่ถ่ายไว้พร้อมกับเสียงบรรยาย
นาทีเกิดเหตุลองดูภาพนี้ครับ ร้านค้า
การใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ
นี่ภาพอีกมุมหนึ่งที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาวิ่งรถขายก๋วยเตี๋ยวไก่ในหมู่บ้านนี้
นานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ แล้ววันที่เกิดเรื่อง
ตอนนั้นก็วิ่งรถขายก๋วยเตี๋ยวตามปกติผ่านสวนหย่อมของหมู่บ้าน
มีเสียงตะโกนลอยมาบอกเตี๋ยวพอเรียกแบบนี้ปั๊บ
เขาก็เข้าใจว่าลูกค้าจะซื้อก๋วยเตี๋ยว ก็เลยหยุดรถ มีคนจะซื้อก๋วยเตี๋ยวแน่
หันไปมองหาต้นต่อของเสียงเอ้าไม่เห็น
เอ๊ะมองดูแล้วโอเคงั้นวิ่งรถต่อพอกำลังจะออกรถปั๊บ
มีอีกแล้วเตี๋ยว เรียกอีกรอบหนึ่งก็เลยหันไป เอ้า
ค่ะ ไม่เห็นลูกค้าสักคนเขาก็เลยพูดลอยว่า
ใครเรียกก๋วยเตี๋ยววะเรียกแล้วไม่ออกมากินคนยิ่งรีบอยู่
พอพูดแบบนี้วิ่งรถออกไปได้แป๊บหนึ่งมีวัยรุ่น
ออกมาจากสวนหย่อม จุดที่มีต้นตอของเสียงเรียกว่าเตี๋ยว
นั่นแหละครับแต่ไม่รู้ว่าใช่กลุ่มนี้เรียกหรือเปล่านะ วัยรุ่นกลุ่มนั้น
เดินออกมาชี้หน้าแล้วบอกว่ากูไม่ได้เรียกมึง มึงแจกกล้วยกูเหรอ
อ้าว ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีการตะโกนด่าอะไรอย่างไร
ยังไงบ้างนะครับแต่กลุ่มวัยรุ่นเขาบอกแบบนี้ตอนนั้นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว
บอกไม่อยากมีปัญหาก็เลยเลื่อนรถไปข้างหน้าขยับไปตรงแถวร้านขายของชำ
บริเวณจุดเกิดเหตุนี่แหละกลุ่มวัยรุ่นตามไปแล้วพูดบอกว่า
ไปเอาปืนมาเลยมายิงใส่มันเลยพอเขาได้ยินคำว่าปืน
วิจัยหล่นแวบเขาเลยไปหยิบมีดนั่นเลยเป็นที่มาของวงจรปิด
คลิปแรกที่ได้ดูไปเดี๋ยวลองขึ้นภาพอีกครั้งก็ได้ครับ
ไปหยิบมีดมาจากที่รถเขาบอกว่าต้องการจะเอาไปป้องกันตัว
นี่ไงเอื้อมหยิบแล้วและเห็นวัยรุ่นอีกคนหนึ่งมีมีดยาว
เขาก็เลยจับมีดเอาไว้ให้มั่นแล้วมีการยื้อยุดแย่งกันไปแย่งกันมา
ก่อนที่วัยรุ่นจะเข้ามาต่อยเขาเข้าที่หูเมื่อกี้นี้มีภาพ
เข้าไปที่หูด้านข้างของเขานั่นแหละครับเขาบอกว่ามีรอยแดงอยู่นะฮะ
ที่โดนต่อย แล้วโดนล็อกคอจนล้มเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิปเลย
นี่ครับสักพักหนึ่งวัยรุ่นอีกคนไปเอาอิดตัวหนอนมาคว่างใส่เขา
โชคดีไม่โดน คนไปโดนถังน้ำแข็งเขาเลยรีบลุกขึ้นแล้วไปหยิบมีดนี่คือ
ปรากฏว่าทันใดนั้นมีดบาดนิ้วเขาครับ

เมื่อกี้นิ้วที่เขาโชว์ให้เราดูก็มีร่องรอยต้องพันแผลเอาไว้นะครับ
พอเกิดเรื่องแบบนี้ปั๊บไปแจ้งตำรวจแล้วเรียบร้อย
แต่เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนสิ้นเดือนมิถุนา
จนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าคดีจะไม่ค่อยคืบหน้า
และกลุ่มคนที่มาทำร้ายเขานั้นไม่รู้จักกันมาก่อน
ดูแล้วน่าจะเป็นวัยรุ่นอายุสักสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดประมาณนั้น

ฝากคุณตำรวจตามความคืบหน้าหน่อยนะครับ
ระหว่างนี้ไปคุยกับเจ้าของร้านขายของชำ
ได้ยินเขาตะโกนด่ากันไปด่ากันมา
มีการด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายคือฝั่งวัยรุ่นตะโกนด่าพ่อค้า
และหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนมีการแย่งมีดกัน
เหมือนที่เห็นในคลิปภาพวงจรปิด
แล้วก็ภาพที่มีคนเขาถ่ายจากมือถือเอาไว้ได้
เจ้าของร้านขายของชำบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เป็นเด็กในหมู่บ้านนั่นแหละ

พฤติกรรมก็ชอบเสียงดังโวยวายไปรวมกลุ่มกันที่สวนหย่อม
เมื่อวานนี้กลุ่มวัยรุ่นมาขอโทษแล้วที่ทำให้ร้านเสียหาย
เพราะมีการคว่างปลาหยิบ อิดตัวหนอนใช่ไหมครับ
ไปจับด้ามร่มที่มันเป็นร่มใหญ่เอาไว้กลางกันแดด

ทางคดีครับล่าสุดตำรวจสนราชบูรณะบอกว่า
อยู่ระหว่างการติดตามตัววัยรุ่นคนที่ก่อเหตุ
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงจากรายงานให้ทราบต่อไปครับ